ช่วงแรกเราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูอีกหนึ่งคดี
ต้นปีเนี่ยข้อความนี้เนี่ยติดหูกันมาก
ขอความเห็นใจด้วยนะครับผม
นั่นคือดีเจเก่งนะครับโอ้โห ถอยรถกันไปถอยรถกันมา ค่ะ
วันนี้ความคืบหน้าเพิ่มเติมเป็นยังไงครับคุณรสรินครับ
วันนี้นะคะที่สุดแล้วศาลท่านก็สั่งให้จำคุกดีเจเก่ง สาม เดือนกับ สิบห้า วัน
แล้วก็รวมถึงมีการเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีวิตด้วยนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วต่อมาศาลให้ปล่อยตัวชั่วคราวตีราคาประกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ศาลแขวงพระนครเหนือมีการนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีที่นายภัทรศักดิ์เทียมประเสริฐหรือว่าดีเจเก่ง
ตกเป็นจำเลยในข้อหาขับรถโดยประมาททำร้ายร่างกายผู้อื่น
และทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจ
จากกรณีที่ดีเจเก่งขับรถกระบะถอยชนรถคู่กรณี
ที่ปรากฏเป็นคลิปเผยแพร่ในสังคมออนไลน์ตั้งแต่วันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ซึ่งในชั้นการสอบสวนดีเจเก่งให้การยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ต่อมาได้กลับคำให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในชั้นศาล
แล้วก็มากลับคำให้การเป็นครั้งที่สองเป็นรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาในวันนี้
ฉะนั้นศาลท่านก็เลยจึงอ่านคำพิพากษาทันทีค่ะ
โดยสารพิเคราะห์จากพยานหลักฐานที่มีนะคะการกระทำดังกล่าวของจำเลยมีความผิดจริง
พิพากษาให้ลงโทษจำคุกเป็นเวลาเจ็ดเดือน
แต่ว่าจำเลยยอมรับสารภาพสารจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
นั่นก็คือคงเหลือจำคุก สาม เดือนกับ สิบห้า วัน แต่ว่าเนื่องด้วยพฤติกรรมของ
เลยเป็นพฤติการที่ร้ายแรงจึงไม่มีเหตุให้รอลงอาญา นอกจากนี้นะคะศาลยังได้สั่งเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีวิตอีกด้วยให้ชดใช้เงินจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทให้กับผู้เสียหาย
รวมถึงยึดรถกระบะของกลางที่ใช้ในการกระทำความผิด
ต่อมาค่ะทนายความของดีเจเก่งได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ในการขอปล่อยตัวชั่วคราว
สารพิจารณาแล้วจึงอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวตีราคาประกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โดยภายหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวแล้ว
นายภัทรศักดิ์หรือว่าดีเจเก่งก็ได้เดินออกทางออกไปทางด้านหลังของศาล
เพื่อหลบบรรดาผู้สื่อข่าวที่มารอดักสัมภาษณ์ค่ะ